เอียงเอียงเอียงมาแล้วก็มาเบียดสองครั้งสองคราแล้วนะฮะ
รถใหญ่เขาก็บีบแตร่เตือนแล้วนะบอกว่าอย่ามาเบียดอย่ามาเอียง
สุดท้ายดูคาติที่มีฝรั่งขับเนี่ย
เอียงมารอบที่สามมาเบียดจนกระทั่งล้ม
และสุดท้ายฝรั่งเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พังงานะครับ
บนถนนเพชรเกษมขาออกนอกเมืองพังงามุ่งหน้า
อำเภอตะกัวทุ่งบริเวณโค้งสวนนกตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงานะครับ
พบรถจักรยานยนต์ดูคาติสีแดงทะเบียนป้ายแดง แปดหกศูนย์สี่หก ภูเก็ต

ใกล้กันก็พบรถบรรทุกเทรลเลอร์คันนี้ใหญ่ยักษ์คันนี้นะฮะ
ขนส่งรถแบ็คโฮนะครับ
แล้วก็ที่ล้อรถบรรทุกพบร่างของชายชาวต่างชาติ

โดยคนขับรถบรรทุกขนเทลเลอร์เนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่รถเทลเลอร์ขนแบ็คโฮลเนี่ยนะครับ
เล่าให้ฟังว่าขณะที่ขับรถบรรทุกจะไปส่ง
ไปทำงานที่พื้นที่อำเภอตะกัวทุ่ง
ขับชิดซ้ายด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาตกร่องข้างถนนแน่นอนนะครับ
กระทั่งขับมาถึงช่วงโค้งสวนนก
สังเกตจากกระจกข้างมองไปข้างหลังแล้วคุณ

เดี๋ยวเบียดเข้ามาใกล้รถบรรทุกของเขา
เขากดแตร่เตือนไปสองครั้งสองครา
แต่สุดท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้
ยังเสียหลักเบียดเข้ามาเป็นครั้งที่สาม

ทำให้ตัวคนขี่กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถ
ถูกรถเทลเลอร์ยักษ์ใหญ่ทับจนเสียชีวิตนะครับ

ชาวต่างชาติคนนี้เป็นใคร